จะต้องมีใบอนุญาต
ซึ่งใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพครู

เรียนประมาณสองปีแล้วก็เป็นการสอบ

และใบนี้มาก็จะเป็นการยืนยันว่าคุณ

ทั้งครูปกติแล้วก็ครูผู้ช่วยด้วย

สือพิมพ์ไทยรัฐเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งด้วยนะครับ
ค้านสอบครูไม่มีใบวิชาชีพ
ขอรัฐบาลทบทวนยันขัดข้อกฎหมาย

ของคณะศึกษาศาสตร์และครูรุศาสตร์
ออกมาล่ารายชื่อบอกว่าให้ได้
ห้าหมื่น รายชื่อเพื่อที่จะคัดค้านเรื่องนี้นะคะ

เชื่อว่าจะเป็นการช่วยคู่ขาดแคลน

เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

และบุคลากรทางการศึกษา

โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาต

จะสามารถช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนครูได้

มีภาษาเวียดนามภาษาพม่า

ในขณะที่บางวิชาไม่มีคนมาสมัครสอบเลย

มติดังกล่าวคือคาดว่าจะช่วยให้สามารถคัดเลือก
ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาเป็นครูได้
โดยไม่ปล่อยให้เด็กเสียโอกาสที่จะมีความรู้ใน สิบเอ็ด วิชาชีพนี้นะคะ
ในกรณีที่ผู้ไม่มีใบอนุญาตสอบบรรจุได้แล้ว
หลังจากที่สอบไปแล้วเขาบอกว่าเอาจะทำยังไง
เพราะว่าในวิชาชีพครูเขามีวิชาวิชาการสอนวิชาการทำคะแนน

แล้วก็ต้องไปเป็นครูด้วยเป็นครูฝึกสอนในสารศึกษาด้วยเป็นอีกหนึ่งปี
แล้วจะทำยังไงเพราะว่าไม่ได้ผ่านวิชาชีพนี้มาก่อนนะคะ
เขาบอกว่าภายในสองปีจะมีครูผู้ช่วยเข้ารับการอบรมให้
ดูแลให้ตลอดตามที่ครุสภากำหนดเพื่อให้ได้รับใบอนุญาต
ในกรณีที่ประเมินไม่ผ่านประเมินนี่อีกส่วนหนึ่งเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวกับการมีครูประคับประคอง
ผู้ช่วยประคับประคองไปในช่วงของการเรียนการสอนในช่วงสองปีแรก
ในช่วงของการประเมินถ้าประเมินไม่ผ่าน
จะถือว่าขาดคุณสมบัติการเป็นครู
เพราะเป็นการบรรจุโดยมีเงื่อนไขเราไม่มีตำแหน่งอื่นมารองรับให้

ค่ะซึ่งกลุ่มนักวิชาการจากคณะครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์
ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้นะคะตอนนี้ออกมารวมตัวกันค่ะ
ล่ารายชื่อให้ได้ ห้าหมื่น รายชื่อ
แล้วก็จะเสนอ ห้าหมื่น รายชื่อนี้ต่อนายกรัฐมนตรี
ให้ปลดนายแพทย์เทียรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการออกจากตำแหน่ง
มีรายงานว่าล่าสุดตอนนี้รวบรวมได้ ห้าพัน รายชื่อแล้วนะคะ
ซึ่งนอกจากนี้ค่ะสภาคณะบดีครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย
เตรียมจัดเสวนาขึ้นมาด้วยหนึ่งเวที
ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธประสานมิตร หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ
เพื่อแถลงการมติไม่เห็นด้วย
และจะมีการเปิดทำจดหมายเปิดผนึก
ถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วย
ทางสภาคณะบดีคณะครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย
เขาบอกว่าเขาออกมาปฏิเสธนะ
ว่าทางสคสทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล่าหลายชื่อ
แต่เรื่องการสัมมนาจะจัดขึ้นจริงนะครับ
เขาบอกแบบนี้บอกว่าการออกมาคัดค้าน
ผู้ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูมาบรรจุ

แล้วก็ไม่ได้กลัวเลยนะว่าใครจะมาแย่งอาชีพครู
แต่เพราะเป็นการทำที่ขัดต่อกฎหมายจริงเขาบอกแบบนี้
ผู้ที่จะมาเป็นครูต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพก่อน
นอกจากนี้ยังขัดข้อบังคับครุษภา
ที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพครู
ต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาจริงอีกหนึ่งปี

แล้วเขาบอกว่าคนที่เรียนทั้งคณะคารุศาสตร์ศึกษาศาสตร์
แล้วก็ตั้งใจเป็นครูเขาเรียนมาตั้งห้าปี
แล้วเขาเรียนมาเพื่อต้องการใบอนุญาต
แล้วถ้าไม่มีใบอนุญาตแล้วมีคนที่ไม่มีมาสอบได้เนี่ย

เขาเปรียบเทียบเหมือนว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้เรียนครูมา

เพราะเขามีเรื่องของการเรียนจิตวิทยาของการเป็นครูด้วย
และจะเสียโอกาสสำหรับคนที่เรียนสาขาวิชาอื่นมา

แต่สพเขาก็ยันไงว่ามีการฝึกอบรมให้เรียบร้อยนะครับ